ท่านผู้ชมครับที่นครราชศรีมานะครับโรงพักแห่งหนึ่งนะฮะ
สพขามทะเลสอผู้ชายคนนึงเมายาบ้า
เดินเคาะประตูชาวบ้านเผาจะเผาข้าวเผาของเขา
เขาก็แจ้งตำรวจให้จับตัวมาโรงพัก
นั่งนั่งอยู่เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะฮะทำมือทำไม้
เหมือนเขาขยับขยับมือมือนี่ใส่กุญแจมืออยู่ไหมคะ
ดุ๊กดิ๊กปึ๊กปั๊กสักพักกุญแจมือหลุด
อ้าวสะดอกกุญแจมือเหรอคะ นี่ฮะไม่รู้สะเดาะได้หรือว่า
จังหวะมือเล็กผ่ายผอมหรือล็อกกุญแจไม่แน่นหรืออะไรยังไง
นี่เห็นเขาขยับขยับเนี่ย กุญแจมือหลุด
แล้วลุกขึ้นไป ไปชกตำรวจครับ นี่ฮะ ทำอะไรคะ โอ้โห
เนี่ยฮะนี่ขนาดท่านรู้ตัวนะครับ
เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็เข้ามาช่วยกัน โอ้โหดูสิฮะเนี่ย
ใครจะไปคิด นั่นน่ะสิคะคือก็กะว่าแล้วกุญแจมือล็อกไว้แล้วก็
น่าจะแบบแน่นหนาแล้วอะ อาจจะแหม่มันไม่เข้า แก๊ปหรือว่า
โอ้โหแล้วนี่คือเอาฝั่งที่มีกุญแจมือฟาดเข้าไปที่หน้าตำรวจด้วยนะ
นี่ครับเราก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังตำรวจนะฮะ
ท่านก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่สพขามทะเลสอนะครับ
พลโนตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสามนะครับ
เป็นโคศกตำรวจภูทรภาคสามท่านบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อเย็นหนึ่งมิถุนายน
ร้อยตำรวจเอกประพันธ์บัวศรีเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะทำงานอยู่ในโรงพักนี่แหละ
ถูกผู้ต้องหาเนี่ยบุกเข้ามาชกนะฮะโดนเข้าไปที่หน้าผากนะครับ
บาดเจ็บเย็บไปสามเข็มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชื่อนายจักรพงศ์นารารักษ์
เป็นผู้ต้องหาคดีวางเพลิงเผาทรัพย์บุกรุกเคหสถานแล้วก็เสพยาเสพติด
โอ้โหหลายคดีเลยนะ นี่ฮะคือเมายาบ้าไปเดินจะบุกลุกเข้าบ้าน
แล้วก็หลอนใช่ไหม ไปไล่เผาโอ้โหข้าวของของชาวบ้าน
แล้วเนี่ยล่าสุดต่อยเจ้าหน้าที่ไปอีก คือพอชาวบ้านแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็คุมตัวมาที่นี่นะครับเอามาสอบสวนที่โรงพักระหว่างเนี่ย
รูดมือออกจากกุญแจมือแล้วใช้กุญแจมือเนี่ย ชกเข้ามาที่ตำรวจจนบาดเจ็บนะครับ
แต่ตำรวจยืนยันว่าระหว่างคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนใส่กุญแจมือแล้วมีสิบเวรควบคุมอยู่
เป็นอย่างดีจึงสามารถระงับเหตุได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่ามันก็มีความบกพร่องบ้างอาจจะเป็นเรื่องการสวมใส่กุญแจมือไม่รัดกลุ่ม
ซึ่งได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้รัดกลุ่มรอบครอบมากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วถูกคุมตัวได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่าทำแบบนี้ทำไม
นายจักรพงศ์บอกอ๋อที่ผมชกเนี่ยผมไม่ได้ชกตำรวจนะ อ้าวไม่ได้ชกตำรวจเหรอคะ
อาการยังยังไม่หายดีนะฮะนี่ครับ
เพิ่มข้อหาไปอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน

ก่อนหน้านี้เราเคยมีนำเสนอเรื่องสะดอกกุญแจมือได้ด้วยนะ
คือมันมีหลายครั้งบางคนก็เดินออกไปนู่นเลย